เอาคุณผู้ชมคะใครที่ใช้รถจักรยานยนต์หรือว่ามอเตอร์ไซค์เป็นยานพาหนะคู่ใจต้องดูข่าวนี้เลยนะคะ
ชายชาวกาลสินคนนึงค่ะเขาก็มีมอเตอร์ไซคู่ใจคันหนึ่งขี่ไปไหนมาไหนตลอดแหละ
แต่ปรากฏว่าวันดีคืนดีนี่ดูจังหวะนี้

รถเนี่ยเมื่อสักครู่จะเห็นใช่ไหมคะว่าท้ายรถมันปาด

หลายคนก็สงสัยว่ามันเกิดอะไรกันขึ้น

เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นที่ซอยข้างวัดชัยสุนทรนะคะ
เขาบอกว่าเขาขี่ออกมาจากหอพักในชุมชนสงเปลือยว่าจะไปหาเพื่อน
แต่อยู่อะค่ะอยู่เขาได้ยินเสียงดังจากที่ล้อหลังของเขา
แล้วท้ายรถเนี่ยมันปัดทันทีเลยแล้วเขาก็ไม่สามารถควบคุมรถได้
จนให้เห็นเป็นภาพก็คือล้มกลิ้งกระเด็นไปแบบเนี้ยเขาบอกว่าพอกระเด็นไปปุ๊บนี่คือภาพตัดเลยนะไม่รู้
กู้ภัยจังหวัดกาลสินมาตรวจสอบเขาบอกว่าตอนที่มาตรวจสอบ

ลักษณะก็คือมีแบบแผลถลอกตามร่างกายแล้วก็คือสลึมสลือเลยค่ะ
คือเหมือนดาวขึ้นอะเพราะว่าแรงกระแทกที่เขาถูก
เหวี่ยงออกมาจากรถแล้วก็กระแทกลงไปบนพื้นถนน
เรื่องต้นตรวจสอบสภาพรถดูปรากฏว่าโซ่มันขาด
เลยคิดว่าไอ้ตอนที่เขาบอกว่าเขาได้ยินเสียงดังจากท้ายรถเนี่ย
น่าจะเป็นเสียงโซ่ขาดแล้วมันคงไปพันเข้ากับล้อรถนะคะ
มันก็เลยทำให้ล้อติดพอล้อติดไม่หมุนปุ๊บ
คราวนี้รถมันก็ไม่ไปมันก็เลยเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น
เพราะฉะนั้นเวลาจะเดินทางไม่ว่าจะรถสองล้อสี่ล้อหกล้อสิบแปดล้อ
หรืออะไรก็ตามเช็คสภาพรถกันดีๆนะคะ ใช่ครับ